ยังอยู่ที่เรื่องของสัตว์นะคะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก
คุณผู้ชมสารภาพว่าดิฉันยังไม่ได้เห็นภาพนี้
เดี๋ยวเราจะได้เห็นพร้อมกันนะคะแต่ที่บอกว่าแปลกเนี่ย
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่างูเหลือมกับเต่าดอย
มันอยู่ด้วยกันแบบนี้ นิ่งสักพักใหญ่เลยนะ
และที่บอกว่าแปลกเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตลายมันดีนะคะ
ลายมันแทบจะเป็นลายเดียวกันเลยอะค่ะแล้วหน้าที่มันหันไปเนี่ย
ก็คือ ทางกุฏิของวัด ทางกุฏิของเจ้าอาวาส
วัดหนองบัวบูรพาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อวานเนี้ยช่วงบ่าย
เห็นบอกว่ามันนิ่งแบบนี้คุณ ไม่ไหวติงใดทั้งสิ้น
นานนับชั่วโมง ไม่ได้ตาย ไม่ได้ตายเนอะ
แล้วลายมันเหมือนกันมากคุณผู้ชมนะคะ
จนกระทั่งเจ้าอาวาสของวัดนะคะต้องแจ้งให้ทีมกู้ภัยของแม่สอดเนี่ย
ช่วยจับงูเหลือมแล้วก็เต่าไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ซึ่งเต่าตัวนี้คาดว่ามีคนนำมาปล่อยไว้เพราะว่าลายศักยันต์เขียนไว้บนกระดองด้วย
เอ้าเหรอ บริเวณใต้ท้องเต่ามีตัวเลขเขียนไว้สามตัวนั่นไง
เขียนไว้แบบนี้อันนี้ลายมือคนไม่ใช่ลายหรอกค่ะ
เบื้องต้นเบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นคาดว่าทั้งเต่าแล้วก็งูเหลือม
น่าจะมาหลบร้อนในวัดเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยมีไฟป่าเกิดขึ้นสองจุดใช่ไหม
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะหนีร้อนมาเพิ่งเย็น
มาที่กุฏิเจ้าอาวาสตรงนี้แหละค่ะก็เป็นเรื่องแปลกนะ
เรื่องแปลกแล้วเขานอนนิ่งอยู่ข้างกันอย่างนี้เหรอ
คุณ ไม่รู้อะ นอนคุยกันคุยกันเรื่องอะไรเหรอ เออมันก็แปลกแปลกจริง
เอาเรื่องต่อมาไม่ค่อยแปลกหรอกเจอบ่อยแล้ว
บองหลาเนี่ยแต่มันน่ากลัวค่ะแต่ทีนี้ไม่ได้บองหลา
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใต้นะ ที่เลยค่ะเขาบอกว่างูจงอางยาวกว่าสามเมตร
ซ่อนอยู่ในรถคันนี้ โตโยต้าวีโก้สีน้ำเงิน เอาต้องบอกแล้วล่ะ
หมายเลขทะเบียนนะสามแปดแปดแปดค่ะจังหวัดเลย
รถคันนี้เป็นรถขนอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างจอดอยู่ในมูลนิธิกู้ภัยค่ะ
ล้วงคอเลยปกติไปจับที่บ้านคนอื่นใช่ไหมนี่มาเลย
มาอยู่ในสถานีของกู้ภัยเลยใช้เวลายี่สิบนาทีค่ะ
จับดึงมันออกมาได้นายวรวุฒิแต่งผิวนะคะ
หนึ่งในทีมกู้ภัยเล่าว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
โดยมีงูเลื้อยเข้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านภูบ่อบิตอำเภอเมือง
ก็เอาอุปกรณ์ไปช่วยจับงูเพราะพบว่าเป็นจงอางเพศเมียยาวสามเมตร
จากนั้นก็เอาไปปล่อยปล่อยในป่าภูสวรรค์นะคะ
กระทั่งบ่ายเมื่อวานเนี้ยกู้ภัยเห็นมีจงอางตัวผู้ทีเนี้ย
ซ่อนอยู่ในรถขนอุปกรณ์ที่เอาไปจับงูตัวเมียวันนั้นตกใจมาก
คาดว่าเขาน่าจะเป็นคู่รักของงูจงอางตัวเมียที่ไปจับก่อนหน้านี้
ทีมกู้ภัยจะเอาไปปล่อยในป่าภูสวรรค์จุดเดิมที่เอาเมียเข้าไปปล่อยเนี่ย
เชื่อว่าเอาไปปล่อยจุดนี้เขาจะได้กลับไปเจอกันอีก อืม อื มอ่า
ดูสิความคิดละเอียดอ่อนนะ ใช่ คุณผู้ชมดูไปขำๆให้ดูงูกระเต่าแล้วก็งู